เดี๋ยวให้ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนพระรามสองหน่อยนะฮะ
ถนนเส้นที่ปกติก็รถติดอยู่แล้ว
ชาวบ้านบอกเห็นอย่างนี้แล้วอ่อนใจนะครับทีแรกคิดว่าโอ้โหสงสัยอุบัติเหตุ
รถใหญ่ซะด้วยบรรทุกกับบรรทุก สุดท้ายเนี่ยฮะ ค่ะ
กลายเป็นว่าเขาไม่ได้ว่ามีอุบัติเหตุชนอะไรกันนะฮะ
ไม่ได้รถเสียด้วย ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น นี่อยู่ดีๆคันหน้าเนี่ย
จอดขวางคันหลังไว้ไปไม่ได้ นี่แล้วที่ลงมาเนี่ย อืม
คือคนขับบรรทุกคันหน้า เห็นไหมฮะ เดินถือขวาน
ชูมือชูไม้ชูขวาน เหมือนนายทองเหม็นในบางรจันทร์เลย

ถ้าอย่างนี้ใช่เลย นี่ฮะ คือผู้ที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ยขับรถผ่านมาพอดีนะครับ
ก็เอ๊ะทำไมรถติดจัง ก็เลยบันทึกภาพนี้เอาไว้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เดี๋ยวพี่ตำรวจเขาคงตามต่อนะฮะ คือยังไงคุณก็มาทำอย่างนี้ไม่ได้อะ
ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุแต่ว่าทำแบบนี้ไม่ได้แน่ นะคะ ถูกต้อง ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะ นี่
นี่ไล่กันไปไล่กันมาอย่างนี้ฮะ แล้วมีขวานด้วยมีอาวุธด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
กลางถนนเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นกับบรรทุกสองคันนี้นะครับ
เจ้าของคลิปผ่านมาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้โอ้โหแล้วก็เอาไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก ค่ะ
เฟซบุ๊กส่วนตัวชื่อจ๋าแซ่เติน พร้อมข้อความบนถนนใจเย็นๆ
บอกว่าการใช้รถใช้ถนนเนี่ยขอให้ใจเย็นกันหน่อย
โชคดีที่ไม่มีรายร้ายแรงกว่านี้ ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเขาจะแยกย้ายกันไปหรือว่ายังไงนะฮะ